การนี้ ต้องให้เครดิตแล้วก็ชื่นชมตำรวจจริงนะ
สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมนี้มีมีสองอารมณ์ ครับ
อารมณ์แรกเมื่อวานนี้คนรู้แล้วช็อก
คนรู้แล้วช็อกก็คือเด็กอายุสิบสี่ที่ก่อเหตุ

อีกเหตุการณ์หนึ่งที่อยู่ในข่าวนี้ที่เบิร์ตกำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ตำรวจครับ ตำรวจจัดชุดเจรจา ทางโทรศัพท์ พูดคุยอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง
ถ้าไม่เช่นนั้นเหตุการณ์อาจจะไม่จบแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ

เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีพานพวรทัชนากุลนะครับ
ท่านผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือหนึ่งเก้าหนึ่งที่เรารู้จักกันสั้นๆชื่อย่อนี้
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ช่วงเกิดเหตุคุณผู้ชม ผู้ต้องหาที่ยิงปืนในห้างพารากรยอมรับว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
โทรมาที่ ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยตัวเอง
ผู้ก่อเหตุโทรมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา

มีตำรวจหญิงดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
ประจำศูนย์รับแจ้งเหตุเป็นผู้รับสาย

รู้ไหมเนี่ย ว่ามีเหตุยิงที่พารากร

อีกฝ่ายถึงรับว่าเขานี่แหละคือผู้ก่อเหตุ

โอ้โห ตำรวจหญิงทราบเช่นนั้นนะครับ

ประสานณเวลานั้นเลยตำรวจนัก

พี่เบิร์ตแล้วที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่าเริ่มตั้งแต่น้ำเสียงเลย
น้ำเสียงที่ใช้จะต้องไม่กระตุ้น
น้ำเสียงที่ทำให้เขาเนี่ยเย็นลง สงบ ลงคลามดาวให้ผ่อนคลาย

ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
นักเจรจาเริ่มทำงานเกลี้ยกล่อมให้น้องมอบตัว
แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่าทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้อะ
บอกกับตำรวจบอกว่ามีเงาดำจำนวนมากเลย
ขัดขวางผม ไม่ให้ผมเนี่ยเดินออกจากร้าน อืม
นักเจรจาทำยังไงล่ะเจออย่างนี้นักเจรจาแนะนำต่อครับ
เขาคิดแล้วก็ใช้จิตวิทยาบอกให้ผู้ก่อเหตุชูมือขึ้นนะ
ถ้าอย่างนั้นชูมือขึ้นแล้วนั่งลง แล้วหันไปเห็นตำรวจไหม
ให้ตะโกนดังเลย ผมไม่มีอาวุธครับ ให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาหา อืม
นะครับระหว่างนั้นก็จะมีการประสานกับตำรวจนะ
ที่อยู่หน้าหน้าร้านนั่นแหละประสานแล้วนะใช่ใช่
ผู้ก่อเหตุจะได้ไม่ต้องเห็นเงามืดไงคุณผู้ชมดูสิครับ
ดูการหาวิธีของตำรวจสิฮะ ผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งเปิดเผยบอกว่า
จากน้ำเสียงผู้ก่อเหตุเครียดนะในเวลานั้นและมีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเอง
บางช่วงพูดว่า ไม่ได้ทานยา อยากคุยกับคุณพ่อ
ถามถึงพ่อตลอด คาดว่าต้องการพูดคุยกับใครสักคน
ก็เลยอาจจะโทรมาหาหนึ่งเก้าหนึ่งคุณผู้ชมลองฟังท่านเล่าหน่อย
เขาโทรเขาก็โทรมาแล้วเขาก็แจ้งว่าเขาเป็นคนก่อเหตุนะครับแล้วก็ ลักษณะเหมือนกับว่า
ใช้จะปรึกษาครับว่าต้องทำยังไง

เดี๋ยวพอเจ้าที่ตำรวจมานะ
เขาต้องยกมือขึ้นสูงเอามือ ชูขึ้นสองข้าง
หรือก็ไว้ที่ไทยทอยนะฮะแล้วก็ให้เดินหาเจ้าที่
ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยก็ให้เขาคุกเขาลงนะฮะ
แล้วก็ตะโกนออกไปว่าผมไม่มีอาวุธนะครับ
แล้วก็จะเกิดความปลอดภัยกับน้องเขาเอง
น้ำเสียงของของเขานะตอนนั้นเนี่ยครับน้ำเสียงเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็มีความกังวลนะฮะแล้วก็ เชื่อว่ามีมีอาการทาง แว่วเสียง
แล้วก็เห็นภาพหลอนนะครับเป็นระยะระยะเนี่ยครับ
ทีมตำรวจนักเจรจาผมต้องใช้คำว่าทีมเขาก็โอ้โห
ในเวลานั้นเขาร่วมมือกันหลายคนจริง
สลับกันพูดคุยกับผู้ก่อเหตุในสายบอกว่าขอให้เชื่อพวกพี่นะ
ขอให้เชื่อพวกพี่ทำตามที่พี่บอกทำตามที่พี่บอก
แล้วน้องจะปลอดภัยแน่นอนแล้วน้องจะปลอดภัยแน่นอน
เวลาทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับเป็นนาทีสำคัญ
นาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีสำหรับการเจรจา
และสามารถหยุดความเคลื่อนไหวหยุดสถานการณ์ไม่ให้เลวร้าย
ลงไปกว่าที่คุณผู้ชมได้รับทราบครับ

เราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นข้อมูลที่ตกใจเหมือนกันนะ ช็อกเหมือน ฮะใช่
ไม่นึกว่าน้องเขาจะเป็นคนโทรไปแจ้งเอง
ใช่แล้วก็คุยอยู่ในสายนานด้วยนะคะ